เหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กอีกแล้ว
เด็กน้อยวัยแค่สี่ขวบเองเด็กชาย
แต่ว่าถูกครูทำโทษด้วยวิธีการเอาเทปกาวปิดปาก

พ่อของเด็กเอาภาพเด็กออกมาโพสต์ให้โลกโซเชียลได้เห็นกัน
แล้วก็มีเรื่องราวที่คุณพ่อพูดว่า

เด็กแค่๓๔ขวบเองและเป็นเด็กเล็กนะครับ

เกิดขึ้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ
ครูศูนย์เด็กเล็กอบตเสอเผลอกุมภาวะปี
ทำโทษเด็กน้อยอายุ สามถึงสี่ ขวบได้อย่างไรในแบบนี้
ด้วยการใช้เทปกาวติดที่ปากเด็ก
ด้วยเหตุผลที่ว่าเด็กน้อยดื้อแต่มันถูกต้องไหมครับ
นี่คุณพ่อถามโลกโซเชียลคุณพ่อก็ถามไปถึงคุณครูนั่นแหละ
ผมก็เคยเรียนผมก็เคยดื้อจบมาหลายโรงเรียน
ผมบอกเคยเจอวันนี้ผมเจอแล้วครับเจอกับลูกของผม
ปากเป็นแผลเลยอยากถามดังๆจิตใจครูทำด้วยอะไรนะครับ
และบอกด้วยนะฮะว่าผมไม่ได้กล่าวหาคุณครูที่นั่นทั้งหมดนะครับ
ผมว่าเฉพาะคุณครูที่ทำเนี่ยฮะ
เป็นเรื่องที่ถูกโพสต์ในโลกโซเชียลแล้วดูปากเด็กสิคุณ
คือการติดเทปกาวเนี่ยแกะไม่ดีมันเป็นแผลนะ

ว่าแต่ละคนเด็กเขาจะแพ้พวกสารที่มันอยู่ในเทปกาว
แต่ละคนมันเหมือนกันหรือเปล่าใช่ค่ะบางคนแพ้เยอะก็จะแสดงอาการเยอะ
บางคนไม่แพ้ก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไรไง
เรื่องราวนี้กำลังถูกแชร์ออกไปหลายคนแสดงความคิดความเห็นมา
บอกว่าคุณครูน่าจะทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ดื้อเป็นธรรมชาติของเด็กควรจะมีวิธีการรับมือที่ดีกว่านี้
จากภาพก็คาดว่าอาการแพ้สารเคมีบนเทปกาว
ทำให้เด็กเกิดแผลเปื่อยแบบนี้หรือไม่ก็ตอนดึง
คือดึงแรงมันก็เกิดเป็นแผลถลอกได้แบบนี้
ตอนนี้หลายคนเรียกร้องให้สารศึกษาและครู
คนที่ทำออกมาชี้แจงแล้วก็แสดงความรับผิดชอบด้วยนะครับ
และอยากให้มีการคัดกรองครูที่จะมาดูแลเด็ก
ให้คัดเลือกจากคนที่มีจัญญาบันจริง
เพื่อจะได้ไม่เกิดเหตุแบบนี้กับเด็กคนอื่นด้วยนะครับ

หรือว่าคุณครูทำหน้าที่และครูเครียด
เราควรจะมีวิธีการในการที่จะ
บรรเทาภาวะจิตใจของคุณครูด้วยนะครับ